คุณผู้ชมคะมาดูโรคระบาดช่วงหน้าฝนกันหน่อยค่ะ

คือตอนนี้สถานการณ์ไข้เลือดออกในไทยก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะคะ
ล่าสุดเนี่ยทางด้านพ่อแม่ของนักเรียนหญิงมหกที่กาลสิน
ที่ต้องสูญเสียลูกสาวจากการติดโรคจากการเป็นไข้เลือดออกสายพันธุ์ใหม่
นี่เป็นภาพบรรยากาศที่บ้านค่ะจัดพิธีศพนะคะ
ที่บ้านตำบลดงมูลอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาลสิน
เป็นสถานที่จัดงานศพของนางสาวหัทยาหงชารีหรือว่าน้องกุ๊กไก่วัยสิบเก้าปีนะคะ
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้า
ญาติพี่น้องเพื่อนบ้านก็มาร่วมกันไว้อาลัยนะคะ
คุณพ่อของน้องกุ๊กไก่ก็คือคุณพ่อสมบูรณ์
เล่าให้ฟังบอกว่าลูกสาวเสียชีวิตเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา

ลูกสาวเริ่มป่วยตั้งแต่เก้ากรกฎาคม
ก็พาลูกไปหาหมอที่คลินิก
ปรากฏว่าลูกสาวมีไข้แล้วก็ติดเชื้อ
กินยาแล้วนะคะแต่อาการก็ยังไม่ดีขึ้น
ทีนี้วันต่อมาก็เลยพาลูกไปหาหมอที่โรงพยาบาลหนองกรุงศรี
แต่อาการลูกก็ยังไม่ดีขึ้นอีกค่ะ
คุณพ่อบอกว่าต้องเช็ดตัวตลอดทั้งคืนเลย
ช่วงกลางดึกลูกก็อาเจียน
ทีนี้ก็เลยพากลับไปที่โรงพยาบาลเดิมอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากนั้นมีพยาบาลมาสอบถามอาการ
แล้วก็ตรวจวัดความดันต่างวัดไข้
แล้วพยาบาลบอกว่าลูกสาวปกติบอกให้กลับบ้านได้นะ
แล้วก็เดี๋ยวคุณพ่อพาน้องมาใหม่ตอนเช้านะคะ
ทีนี้วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมตอนเช้า

แล้วทางโรงพยาบาลหนองกรุงศรีก็เลยส่งตัวลูกสาวค่ะ

แล้วต่อมาเนี่ยโรงพยาบาลกาลสินก็แจ้ง

ให้นอนพักรักษาตัวหนึ่งคืน

ก็ส่งตัวลูกสาวไปยังโรงพยาบาลศรีนครินทร์
และท้ายที่สุดพ่อบอกลูกสาวก็เสียชีวิตนะคะ
คุณพ่อบอกว่าเสียใจมากที่สุดในชีวิตเลย

แสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วย
นิดนึงค่ะคุณผู้ชมกรมควบคุมโรค
ก็บอกถึงสถานการณ์โรคไข้เลือดออกนะคะ
ตอนนี้ปีนี้ป่วยแล้วก็ตายแล้ว
รายนะคะ อย่าชะล่าใจนะถ้าเกิดว่าบริเวณรอบบ้านของท่านเนี่ย
มีน้ำขังอยู่เนี่ยก็ต้องจัดการให้เรียบร้อยนะ
อบงอเบศจัดการซะค่ะ